คุณผู้ชมค่ะมีคลิปคลิปหนึ่งอยากให้ดูลองดูแล้วก็
ถามตัวเองว่าคุณคิดยังไงกับคลิปนี้

ชาวเน็ตบอกว่าเล่นใหญ่เบอร์แรงมาก
นี่แค่เฉียวนะยังไม่ได้ล้มเลย

เป็นเหตุการณ์พนักงานหนุ่มคนหนึ่งค่ะ
เป็นพนักงานส่งของของบริษัทเอกชนชื่อดัง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะไปเฉียวเข้ากับรถเก๋งเฉียวนะคุณไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
ค่ะเข้าไปปลีไปต่อยหน้าคนขับรถเก๋งก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ที่เขาวิจารณ์กันเยอะไปดู

คือเป็นคนถ่ายคลิปส่วนผู้ชายที่ชื่อว่าพี่ต้น
เป็นคนขับรถเก๋งลงไปตอนแรกเนี่ยลงไปจะขอ
โทษไม่ได้ลงไปจะหาเรื่องอะไรนะแต่
หนุ่มพนักงานส่งของของบริษัทเอกชน
ขึ้นมึงขึ้นกู สารพัดสัตว์คลานบนถนนเลยค่ะ เออ
คุณผู้ชมก็เลยกลายเป็นคลิปนี้เห็นพี่วินไหม
พี่วินเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคู่กรณีนะ
เขาไปช่วยเจรจาแต่ผู้ชายหัวร้อนคนนี้ไม่ไหวค่ะ
คือคลิปบางมุมมันอาจจะเห็นไม่ชัด

ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
มีคนเอามาโพสต์ลงในโลกออนไลน์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยคูบอน
บางเขนกรุงเทพมหานครหลังจากที่เกิดการเฉียวชนกันเล็กน้อย
ไม้บรรทัดขีดเส้นใต้ไว้นะคะเล็กน้อยไม่ได้ล้มอะไรเลย
คนขี่มอเตอร์ไซค์ในคลิปได้จอดรถขวางแล้วลงมาเปิดประตูฝั่งคนขับ
โดยพูดว่า ทานโทษนะคะมึงจะชนกูเหรอ
ฝ่ายคนขับรถเก๋งลงไปเลยค่ะไม่ได้จะไปหาเรื่องอะไรนะคะ
จะไปขอโทษจะไปขอโทษที่สุดแล้วถูกผู้ชายหัวร้อนคนนั้นน่ะ
ทำร้ายแล้วก็ขู่ว่าจะเอามีดแทงด้วยนะอืมโอ้โห
จากนั้นชายหัวร้อนพร้อมกับแฟนสาวขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยจ้ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุพี่ผู้ชายที่ชื่อว่าคุณต้นเนี่ย
ฝ่ายคนขับรถเก๋งพี่แกไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
แจ้งความกับตำรวจให้ตรวจสอบทะเบียนรถมอเตอร์ไซคันนั้นหน่อยว่าเป็นของใคร
แล้วพี่แกโทรไปหาเจ้าของรถนะคะเจ้าของรถตอบกลับมาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
ใครเป็นคนขับเอ้าทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
แน่นอนคุณผู้ชมได้เห็นคลิปไปแล้วว่าผู้ชายหัวร้อนเนี่ย
ก็เลยทำให้บริษัทต้องออกหนังสือชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
รับว่าผู้ชายคนนี้เป็นพนักงานของบริษัท
แล้วก็ขออภัยขอโทษผู้เสียหายผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นด้วย
ตอนนี้บริษัทอยู่ระหว่างติดตามตัวพนักงานคนดังกล่าวมาสอบถามความผิด
และจะดำเนินการลงโทษทางวินัย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะคะ